ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่อุดรธานี
เลิกแล้วแต่ไม่ยอมจบก็เหมือนกับหลายครั้งนะฮะ
ฝั่งของคนที่เลิกไปแล้วไม่ยอมจบก็ตามไปราวีอดีตแฟนส่งข้อความไปข่มขู่เขา
และล่าสุดพาพวกเนี่ยไปรุมทำร้ายแล้วก็ทำลายทรัพย์สินของเขานะฮะ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ ตอนที่ยกพวกมานี่ทุบทำลายรถนี่เห็นไหมฮะ แม่
แถวนี้คือหน้าสถานบันเทิงนะครับย่านไฮเทคถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรธานี ค่ะ
คนที่ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยนี่ ซึ่งหลังจากไปตรวจสอบแล้วพบว่าคนที่บุกมาก่อเหตุ
ที่ชื่อไนโก้นะฮะพาพวกมายี่สิบกว่าคน มาทุบทำลายรถคันสีขาวที่เป็นกระบะนะฮะ
เอาเก้าอี้ฟาดเอาไม้ตีนะครับ มีเจ้าหน้าที่ที่ใส่เสื้อกั๊กสีดำเนี่ยพยายามเข้ามาระงับเหตุนะครับ
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุมากันเยอะเหลือเกินไม่ยอมหยุด นี่มีคนผ่านมาก็เลยถ่ายคลิปบันทึกเหตุการณ์เอาไว้
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นห้าหกนัดนะครับหลังจากนั้นพวกนี้ก็พากันแยกย้ายไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะฮะ
เลิกกันไปปีกว่า ที่เลิกเนี่ยเพราะโก้ไม่ยอมเรียนหนังสือ
ไม่มีงานทำไม่ทำงานทำการคบอยู่ด้วยกันชอบทำร้ายร่างกายเธออีก
พ่อกับแม่เธอก็เลยบอกให้เลิกกับโก้เอาก็ถูกแล้วใช่ไหมโก้
แต่ทีนี้เนี่ยหลังจากพอเลิกกับโก้ไปเนี่ย โก้ก็ไม่ยอมเลิกนะฮะ
แล้วเอเองเนี่ยเขาก็ไปคบหากับบีแล้ว โก้ก็พยายามมาง้อมาขอคืนดี
แต่เธอก็ไม่ใจอ่อน สุดท้ายโก้ส่งข้อความมาขู่นะ
ขู่เธอแล้วก็ขู่บีแฟนใหม่ของเธอนี่เห็นไหมฮะ ข้อความที่ส่งมานะ
โก้เนี่ยซ้ายมือเนี่ยสีเทาเนี่ยโก้บอกอย่าให้กูเจอมึงนะ
เมื่อวันพฤหัส ตอนห้าทุ่มนะฮะห้าทุ่มกว่าๆนะครับ นี่ฝั่งของผู้เสียหายเขาก็ถามว่าเป็นไรครับ
ฝั่งโก้ก็บอกรู้ตัวเอง ก็ดีพอแล้วใช่ไหม ไม่ต้องรู้มากหรอก
อีกฝั่งก็บอกมีอะไรพูดกันตรงครับผู้ใหญ่แล้ว
ส่วนโก้บอกผมเด็กครับแล้วเจอกัน อย่าให้เจอครับ ไม่ยากหรอก
อีกฝั่งนึงเลยบอกครับนี่เห็นไหมฮะโอ้โหท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเขาก็พยายามระมัดระวังตัวตลอดนะฮะเพราะว่าโก้เนี่ยขู่เอาไว้นะครับ
ที่สถานบันเทิงที่เกิดเหตุนั่นแหละ ขากลับกำลังนั่งรถจักรยานยนต์อยู่ อยู่
อยู่เนี่ยถูกกลุ่มของไนโก้ ประมาณห้าหกคนปรีเข้ามาชก
แล้วก็โดนรุมทำร้ายเขาก็เลยโทรบอกเพื่อนรุ่นพี่ให้ขับรถกระบะเนี่ยออกมาช่วย
กลายเป็นว่ารุ่นพี่ที่ขับรถมานี่ฮะ ถูกไนโก้กับพวกเนี่ยทุบทำลายรถ
นี่กระจกทุกบานของรถนี่แตกละเอียดดูเครื่องเข้าไปอย่างนี้ฮะโอ้โหดูสิเห็นไหมฮะ
จนแบบโอ้โหพังเสียหายกันหมดเลยอะ
เขาก็วิ่งมาทางข้างหลังนะครับแล้ววิ่งมาแล้วก็ซัดผมเลย แล้วตอนนี้ก็ยังมี
ก็ ผมก็ตั้งรถก่อนแล้วผมก็หันกลับไปมองเขาแล้วเขาก็ วิ่งกันออกมาอะไร

ผมไม่แน่ใจแต่ว่าประมาณ ห้าหก คนก่อน ผมก็หันกลับไป พยายามจะแบบเฮ้ยถอยไปนะเว้ย
ผมแล้ว กาดที่นั่นก็มารวบผมครับเขาก็วิ่งออกไป
สุดท้ายนี่ฮะวันนี้ทั้งคู่ก็เลยมาแจ้งความนะครับ
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยไปดำเนินคดีกับไนโก้แล้วก็พวก

แม่คือจุดเริ่มต้นมันก็คือพอเลิกกันแล้วแล้วก็ไม่ทำใจแล้วก็ไม่จบอะใช่ไหม